รัชดาเช้าเมื่อวานครูกายแก้วที่เป็นรูปปั้นสูงมากแล้วก็
ไปติดอยู่ใต้สะพานลอยใช่ไหมคะทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดู
ค่ะแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าภาพเมื่อวานใช่คือ
ท้ายที่สุดลอดผ่านสะพานไปได้
เมื่อวานเรายังไม่ได้บอกใช่ไหมว่ารอดไปได้ด้วยวิธีการไหน ยังไง
สุดท้ายคุณเขาลดลมยาง

เพราะว่าข้างบนมันติดอยู่อีกประมาณนักสองหรือสามเซน
พอลดลมยางลงแล้วก็เปลี่ยนเลน

ถนนพอเขาทำถนนใหม่มีการลาดยางมาตอยมันก็เลยทำให้ถนนสูงขึ้น

สีดำสนิทและรูปร่างแปลกไม่เคยเห็น
แล้วรู้ไหมคือเขาบอกว่าตอนนี้นะความนิยมของรูปปั้นเนี่ยนะ

ใช่เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาก็บูชาเรื่องอะไรนะ
ความค้าขายดีมีเงินทองโชคลาภ

ครูกายแก้วที่บอกหน้าตาดุเพราะอะไร
เป็นบรมคูสายเวทหรือว่าอสูรเวทนั่นอสูรเทพนั่นเองค่ะ
ครูกายแก้วรูปปั้นนี้เนี่ยความสูงเกือบสี่เมตรนะ
แล้วก็กว้างเนี่ยสองเมตรกว่าค่ะ

น้ำหนัก สามพันห้าร้อย กิโลกรัมโอ้ความสูง สี่ เมตรกว่านะ
ใช่ สี่เมตร สี่เมตรยี่สิบนะฮะแล้วความกว้างก็สองเมตรเจ็ดสิบแปด
เออเนี่ยต้องบอกเลขให้ อ๋อต้องชัดต้องชัดใช่ไหมอาถรรพ์ลึก หนึ่งจุดสาม
น้ำหนัก สามพันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ

นี่ตีอะไรคุณไม่ได้ตีรูปปั้นนะคะ

ถือว่าเป็นรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
แล้วเมื่อวานตอนเย็นเอามาตั้งที่ศาล
เขาต้องค่อยเอาเครนยก
แล้วก็มาวางบนฐานนะหน้าโรงแรม
ตอนที่ไปดูคือเขากำลังก่อสร้าง ศาลสำหรับครูกายแก้วเนี่ยแหละ ใช่

ใช่มาจากอะไรนะนครปฐม

ฉลุยมาตลอดเลยมาติดจนใกล้จะถึงแล้ว
ตรงใต้สะพานลอยตรงเส้นรัชดานี่แหละค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโรงแรมที่เขาบอกว่ากำลังก่อสร้างเป็นศาลสำหรับครูกายแก้ว

เรามีโอกาสคุยกับผู้ดูแลศาลคุณเทพฤทธิแป้นสุก
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าครูกายแก้วถือว่าเป็นบรมครูสายเวท
แล้วเวลาเขาขอหรืออธิษฐานแล้วสมหวังเนี่ยคุณ
ผลไม้ต้องมา ทองคำต้องมา ใช่
ตอนนี้คนจีนก็นับถือเยอะเลย
ใช่ค่ะเราก็เลยไปถามที่มาที่ไปของของครูกายแก้วว่ามีตัวตนอยู่จริงไหม
ถ้าเทียบก็จะคล้ายหลวงปู่ทวดสมเด็จพุทธาจารย์โต
แล้วครูกายแก้วก็เก่งมากด้านศัยศาสตร์
อิทธิฤทธิปฏิหารเหาะเหินเดินอากาศนะคะ
ซึ่งจริงครูกายแก้วท่านไม่มีปีกนะ
แต่เอ้าทำไมรูปปั้นที่เห็น มีอะไรนะเขี้ยวสีทอง ปีกใหญ่เลย

คือเขาบอกว่ามีการแต่งเติมปีกขึ้นมา

ส่วนเขี้ยวสีทองเนี่ยเพราะว่าครูกายแก้วเนี่ย
ท่านเป็นคนเขี้ยวยาวแล้วเล็บยาวเพราะอะไรรู้ไหม
ไปทุดงในป่าพอไปทุดงในป่ามันไม่ได้ตัดเล็บไง

แล้วกระแสตอนนี้กำลังได้รับความนิยม
จะมาแซงทางท้าเวสุวรรณแล้ว

ด้วยการเอาพลอยแดงสองเม็ดมาติดที่ดวงตาของครูกายแก้ว

ใครที่สายมูเนี่ยวันอาทิตย์นี้สิบสามสิงหา
เขาจะมีพิธีบวงสวงใหญ่ตอนทุ่มหนึ่งนะคะ
อีกอันนึงเมื่อกี้บอกตัวเลขความสูงความกว้างความยาว
น้ำหนักไปแล้วใช่ไหม เอาทะเบียนรถไหมล่ะ ครับ
รถที่บรรทุกครูกายแก้วเนี่ยทะเบียน

เลขทะเบียนสวยด้วยนะ เจ็ดสองขีดเจ็ดหกเจ็ดเก้า
ใช่ค่ะแล้วบรรยากาศนักข่าวไปดูเมื่อเช้าเนี่ย
ที่หน้าโรงแรมบาซ่ารัชดาเนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่ได้เห็นว่ามีลูกศิษย์ลูกหามาสการะอะไรนะคะ

แต่ว่าผู้รับผิดชอบเขาก็กลัวว่าอยากให้แบบตั้งเสร็จเรียบร้อย
มีการทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้มาเติมข้อมูลเรื่องตัวเลขค่ะ
เรื่องความเชื่อด้วยนะครับ